เอาไปดูผู้ชายคนหนึ่งเมายาบ้าคลั่ง
แล้วไปเผาสายสื่อสารใต้สะพาน

ค่ะ นี่แหละครับช่วงจังหวะชุลมุนนะฮะ

อุ้ยมีสวนคืนด้วยนะ เออดู

ชาวบ้านเข้ามาต่อยผู้ชายอายุยี่สิบสองปี

กำลังตรวจค้นอยู่แล้วมีการต่อสู้กัน
ตำรวจต้องรีบห้ามและแยกทั้งคู่ออกจากกัน
แล้วก็พาผู้ก่อเหตุไปไว้ที่รถกระบะตำรวจ
สืบเนื่องจากเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้คุณผู้
นี่ใต้สะพานเนี่ยเอามากองกองแล้วจุดไฟเผา นะครับ ค่ะ
อยู่ข้างอบตบ้านนาถนนสุวรรณสอนจังหวัดนครนายกนะครับ
ควันขโมงชาวบ้านเห็นก็ช่วยตักน้ำมาดับตักน้ำมาดับนะครับ
แล้วก็ประสานตำรวจให้มาจับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยโอ้โหคลั่งหนักเลยนะครับ
เอามาเติมอยู่เรื่อยเอาสายสื่อสารมาเติมเอาสายสื่อสารมาเติม
ให้การก็ไม่รู้เรื่องวกไปวนมาอ้างว่า
เห็นสายสื่อสารกองอยู่ตรงทางเท้าหน้าอำเภอบ้านนา
ก็เลยเอามาเผาไงนะครับ
จากการตรวจปัสสาวะปรากฏว่าม่วงครับ
ม่วงครับก็เลยต้องจับตัวไปดำเนินคดีนะครับ
โอ้โหยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ค่ะ